ทางนายกอบตหนองตะพานที่ถูกพาดพิง

อาจมากเนี่ยนายมานพเสถียรเขตอายุห้าสิบสอง
หรือทนายต้อยนั่งอยู่เนี่ยมันจ่อยิงปั้งปั้งปั้งโอ้โห
ระยะกระชั้นชิดเลยนะครับเหตุเกิดในปั๊มน้ำมันนะฮะ
ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ตำรวจตั้งไว้สามปมอะ
ขัดแย้งธุรกิจหรือเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการเมือง
ตอนนี้ชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ
ก็พบว่าคนร้ายเนี่ยวนมาดูลาดเหลาก่อนที่จะลงมือนะ
วันนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุครับ
เพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติม แล้วก็รวมทั้งจุดที่รถจักรยานยนต์ที่ตรงกับที่คนร้ายใช้เนี่ย
ถูกทิ้งไว้ฮะที่พงหญ้าหลังกองดินริมถนนสายหนองละลอกบ้านค่ายนะครับ
ที่อำเภอบ้านค่ายนั่นแหละ ซึ่งตรงนั้นเป็นโรงเก็บดินแล้วก็มีบ้านร้างครับ
พลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเปิดเผยบอกว่า
จากการตรวจสอบนี่ครับรถคันนี้ครับคุณผู้ชมคันนี้แหละที่คนร้ายใช้
มีนางบุญจันทร์โพพักนะครับอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ
แจ้งนะครับว่ารถเธอหายนะครับไว้ที่สภ.มาบตาพุธเมื่อห้าปีก่อนโน้น
ตำรวจเชิญตัวมาสอบสวนนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องการเมืองท้องถิ่น
หนึ่งในประเด็นการสอบสวนนั่นแหละฮะทีมข่าวสอบถามนาย
ธนพลสิริผลนายกอบตหนองตะพาน ที่ท่านถูกพาดพิง นะครับ
ว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องที่ถูกร้องเรียนว่า
ทุจริตเลือกตั้งนายกอบตเนี่ย นายธนพลชี้แจงนะครับ
กับทีมข่าวบอกว่าไม่เกี่ยวข้องเลย ไม่มีเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้
เพราะเรื่องยังอยู่ระหว่างการสอบสวนขณะนี้เขาก็ยังปฏิบัติหน้าที่ได้
ตามปกติ นะครับนายอดุลบำรุงสุนทร
หลายสมัยที่แพ้การเลือกตั้งไปเนี่ยเปิดเผยบอกว่า
เขาให้นายมานพซึ่งเป็นญาติกันช่วยเรื่องกฎหมาย
เรื่องการร้องเรียนการทุจริตเลือกตั้ง
หลังจากมีการซื้อเสียงของอีกฝ่ายนี้เขากล่าวหานะครับเขากล่าว
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของกรกต.
เขาก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นชนวนเหตุของการสังหารในครั้งนี้ครับ
คือน้องผาก็รู้แล้วงบประมาณมันแค่นิดหน่อยเขาจะไปมุ่งเผื่อ
ชนะเฉยไปหาผลประโยชน์แต่เนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มค่ากันเนาะ
มันไม่ใช่อะผมมองอะไม่ใช่การนักไม่ใช่เกี่ยวกับการเมือง
ผมมองนะเป็นสิทธิ์ของเราถ้าเรามีหลักฐานเพราะอ่
มีหลักฐานในการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ที่
เราเราก็ต้องเรียกสิทธิ์เราอะมาเพราะว่าจริงๆแล้วมันผิดไง
มีการเลือกตั้งแล้วผมก็ได้หลักฐานในเรื่องของการ

ตำรวจเขาสอบพยานในที่เกิดเหตุไปแล้วหลายปากนะคุณผู้ชม
ซึ่งทุกคนให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเบื้องต้นมีหนึ่งคนนะหนึ่งคน
แต่จะมีผู้ร่วมก่อเหตุหรือเปล่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
ตำรวจระดมกำลังนะครับชุดสืบภาคสองแล้วก็ชุดสืบระยอง
แล้วก็ชุดสืบของตำรวจท้องที่ด้วยสภ.บ้านค่ายนะครับ
ลงพื้นที่ติดตามตัวมือปืนคนนี้อยู่ครับคุณผู้ชมครับ